สวัสดีค่ะ สุภัยพรนันทเดชนะคะ
คุณซอเป็นสะใภ้เกาหลีได้ยังไงเหรอคะ
เริ่มต้นมาจากพี่สาวของซอค่ะ แนะนำให้รู้จักเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเขาไปมีสามีอยู่ที่ประเทศเกาหลี แล้วเราก็โสดอยู่ เขาก็บอกมาว่าครอบครัวนี้ดี แล้วก็มีลูกชายคนเดียว ไม่ค่อยกินเหล้าไม่ค่อยไปเที่ยวอยู่แต่บ้านช่วยงานพ่อกับแม่ซอลองรู้จักไว้ก่อนไหมพ่อปู่แม่ย่าจะเป็นคนดึงเรามากกว่าลูกชายค่ะ มานะ เรามาเป็น

ตัดสินใจมาทำ YouTube ค่ะ ช่วงแรกนะคะ หันกล้องไปก็หันหนีอย่างเงี้ยค่ะ พี่ชิน แต่ส่วนแม่ย่านี่ใส่กล้องไปฮันยอง แล้วก็ดูคลิปตัวเองทีหลัง โอ๊ยชอบชอบชอบ แล้วยิ่งมี เอฟ ซี มาพูดว่าชอบแม่ย่านะ ดีใจ เมื่อก่อนอัดคลิปอัดสั้นๆ แล้วก็ตัดตัดไปแล้วก็ลงเลย แต่ตอนนี้ต้องคิดเยอะขึ้น เพราะว่ามีคนติดตามเยอะ ตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ช่วยเล่าถึงคลิปปังๆของคุณซอให้ฟังหน่อยค่ะ ผัวไม่รวยต้องข
ของภาษาในการสื่อสารติดภาษาอย่างเดียวเลยค่ะ

แต่คือคุยกันในครอบครัวเราจะเริ่มเราจะรู้ว่าพูดอย่างเงี้ย

ผู้หญิงเกาหลีเนี่ยเวลาแต่งงานเข้าบ้านสามีต้องช่วยอะไรซอไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย แต่ซอตื่นเช้ามาเขาว่าพ่อแม่ทำอะไร
เราจะเข้าไปทำด้วยตลอด ครอบครัวสามีนะคะ ก็จะเปิดร้านอาหารนะคะ งานจะหนักไม่หนักเราไม่เคยคิดว่าโอเคอันนี้เออหนักนะ มันเยอะนะ เราเข้าไปช่วยอันนี้นิดเดียว

ที่เกาหลีเขาจะเร่งงาน

แข่งกับฤดูแข่งกับอากาศเงี้ยค่ะ อยู่ที่เกาหลีคุณซอชอบทำอะไรมากที่สุดคะ
ชอบปลูกผักตอนไปอยู่เกาหลีเนี่ยแหละค่ะ
กิจกรรมยามว่างคือปลูกผักเก็บผักกับแม่ย่า
ออกนอกบ้านไปเก็บผักเก็บผลไม้บนภูเขา
ปลูกทั้งพริกทั้งถั่วมะเขือ
โหระพากะเพราแมงลักผักชีเนี่ยค่ะ
ปลูกอย่างเงี้ยค่ะ โอปป้าใจดีเหมือนในซีรีส์เกาหลีไหมคะ?

อย่างเช่นเราเศร้าเราคิดถึงบ้าน
จะมากอดมาจับมือแล้วก็ลูบหัวเรา
อากาศหนาวเอาเสื้อมาคลุมให้เรา

แต่ว่าถ้าเราทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง

อย่างเช่นที่พี่ชินดุซอบ่อยๆเลย

ขึ้นต้นไม้ไม่ใช้บันไดปีนขึ้นไปเลย
เก็บผักไม่ใส่ถุงมือใช้มีดใช้อะไรเนี่ยค่ะ
จะดุในเรื่องของแบบนี้มาก
แต่ถ้าไม่มีเรื่องตรงนี้เหมือนในซีรีส์เลยค่ะ คุณซอมีวิธีรับมือกับคอมเมนต์ไม่ดียังไงบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะคำถามนี้นะคะ

สเต็ปที่สามเฮ้ยไม่ได้

ทุกอย่างมันต้องมีทั้งชอบไม่ชอบแล้วก็

เพราะว่าคอมเมนต์ดีๆเยอะมาก
ครอบครัวพี่ชินก็จะบอกเสมอว่า
คอมเมนต์ดีมีเยอะมากเราต้องไม่เก็บมาคิด
เพราะว่าเราไม่รู้อารมณ์ของคนดูนะตอนนั้น
ไม่ต้องไปซีเรียสให้เราไปสนใจในว่า
พรุ่งนี้เราจะทำคลิปออกมาแบบไหน
เราจะต้องพัฒนาช่องให้ดีขึ้นยังไง
แล้วก็คำชมเอามาประกอบเป็นคลิปของเรา
ในวันข้างหน้าซอคิดอย่างนี้ค่ะ
ซอขอบคุณมากๆค่ะ รวมทั้งของที่ส่งมาให้ซอนะคะ
ถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบเราไม่เป็นไรค่ะ
จริงๆอะมันมันมีกันทุกทุกช่องอยู่แล้ว
แต่อยากให้ลองดูเขาไปนานๆแล้วเปิดใจเราจะได้เห็นอ๋
จริงมันก็มีอะไรมากกว่าที่เราคิดว่าเราไม่ชอบนี่นะ
ซอก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมซอจนถึงจุดนี้นะคะ
แม่ย่าฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยค่ะ